ที่นี่ก็โอเคเหมือนกันเลยนะสนุกสนานไม่แพ้กัน

ไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าขาวม้า

เห็นคุณฮายอาภพรชอบถามว่าชอบมั้ยชอบไหม
ชอบม้าชอบม้าหมายถึงชอบม้านั่นเหรอ?
ไม่ใช่ชอบไหมไง

ผ้าขาวม้าก็ถือว่าเป็นผ้าสำหรับคนภาคอีสานเหมือนกันนะ

พักขม้าบางทีก็จะเรียกแบบไม่ได้เต็มเสียงเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็ใช้สารพัดประโยชน์เลยมีทุกครอบครัว
วันนี้ค่ะจะพาไปดูผ้าขม้าผ้าอีโป้มงคลเก้าสีพวนกะเลอของดีอำเภอบ้านผืออุดรธานีนะจ๊ะ

คักงามแหน่เบิ่งตัดเป็นชุด

เดี๋ยวทีมงานพิมพ์คำแปลด้านล่างด้วยนะคะ

งามแน่งามแน่งามแน่คืองามงามมากงามสวยมาก

ใช่ค่ะคนเดินด้วยคนเดินก็สวย
สวยหมดทุกอย่างเลย
จริงเดี๋ยวนี้ผ้าขาวม้าก็มีการพัฒนาไปในรูปแบบที่หลากหลาย
สีสันทั้งการเอาไปออกแบบตัดเย็บนี่นะคะ
แล้วไม่พอค่ะยังมีการเดินแบบเสื้อผ้าที่ตัดเย็บด้วยจากผ้าขม้าอีโป้ด้วย
นี่เป็นส่วนหนึ่งของงานผลิตภัณฑ์ผ้าขม้าผ้าอีโป้มงคลเก้าสีพวนกะเลอนะคะ
เป็นผ้าไฟเข็นมือย้อมสีจากธรรมชาติและเป็นภูมิปัญญาของชาวไทยพวนบ้านผืออุดรธานีค่ะ
งานนี้เรียกว่าได้รับความสนใจมากเพราะว่าผ้าสวยนะคะมาจากสีธรรมชาติเก้าสี
จะได้สีที่หนุ่มนวลคลาสสิก เรียกว่าใครเห็นใครก็ชอบ
ประธานกลุ่มทอผ้าไทยพวนบ้านผือเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเดิมผ้าขม้าอีโป้เนี่ยจะทอเป็นตาหมากรุกสีดำสีคราม
ก็คือ มีสีแบบพื้นๆแบบนี้ แ ต่ต่อมาก็นำมาพัฒนาให้สีสดใสมากขึ้น มีสีอ่อนลงนะคะ มีลวดลายต่างๆ อืมครับ
แล้วก็ยังคิดค้นลายหอนางอุสาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอบ้านผือด้วย
เอามาจำหน่ายภายใต้ชื่อพวนกะเลอนะเป็นชื่อของเขาเอาตัดเย็บเป็นชุดอ่ะแล้วแต่จะรังสรรค์เลยจ้า
งามคักงามแน่อะไรนะคุณขอใหม่สิ

ไปฟังเสียงประธานกลุ่มทอผ้ากันหน่อยว่ายังไงบ้างคะ

จะคู่ว่าผ้าขาวม้ามงคลเก้าสีเนี่ยพวนกะเลอเนี่ยค่ะก็ต้องมาที่ชมรมไทยพวนอำเภอบ้านผือนะคะ
ก็เชิญมาชมได้ทุกเวลาเลยนะคะ แล้วก็ อยากให้อันซอยประชาสัมพันธ์ค่ะ
ว่าสวมใส่แล้วสิเป็นจังใดเพราะว่าสีนี่สิงามอีหลีค่ะบ่คือ บ่มีที่ได้คือค่ะ
โอ้ยถามทำไมสวมใส่แล้วสิเป็นจังไหนก็สวยนะสิ
นไม่มีที่ไหนเหมือนนะคุณใส่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ค่ะ
มาดูที่เขาบอกว่าสีมงคลเก้าสีนี่มีสีอะไรบ้าง

สีแดงจากเปลือกประดูนะคะจะหมายถึงความมีชื่อเสียงลาบยศ
สีทองจากเปลือกงิ้วป่าผสมดอกจานหมายถึงความมั่งคั่ง
สีเขียวจากเปลือกต้นมะม่วงเปลือกต้นเพกาหมายถึงความสดใส
นี่ก็ยกตัวอย่างนะ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เขาจะสืบสานให้คนรุ่นหลังต่อไปครับ
พัฒนาแล้วนะผ้าขาวม้าใครจะหาว่าเชยไม่ได้แล้วนะจ๊ะ

เมื่อกี้เห็นแล้วนะว่าออกแบบออกมาแล้วสวยแค่ไหน